ดังสนั่น เนี่ยค่ะแล้วอาวุธครบมือยกพวกไล่ทำร้ายกันกลางสี่แยกบ้านจบวกที่ตำบลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะ
คือเขาบอกมีทั้งมีดนะคะมีทั้งปืนแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังหลายครั้งเลย

นี่คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะ แล้วตรงกับ การจัดงานงิ้วประจำปีที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอนางรองคืนสุดท้ายพอดี
นะคะคือเขาบอกว่าชนวนเหตุเนี่ยมาจากก่อนหน้านี้กลุ่มนี้ก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทชกต่อยกันในงานงิ้ว
ขากลับก็เลยมาเจอกันกลางทางแล้วมาเกิดเหตุแบบนี้กันต่อ
ในงานงิ้วเนี่ยก็มีคนถูกแทงนะคะเป็นผู้ชายวัยรุ่นได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก็ไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นที่มีเรื่องตีกันในงานหรือว่าเป็นผู้ที่โดนลูกหลงนะคะยังไม่ทราบนะคะตอนนี้
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่สี่แยกบ้านจบวก ก็ปรากฏว่าไปเจอสิ่งนี้ค่ะระเบิดปิงปองตกอยู่เกลื่อนถนนเลยนะคะ
โต๊ะเก้าอี้ที่เขาเอาไว้วางขายของประตูรั้วของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายหลายรายทีเดียวอันนี้คือเจอเยอะเลยนะคะที่สี่แยกตรงจุดนี้
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมีการยกเอาถังดับเพลิงของหมู่บ้านไปพ่นบนถนนด้วย ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนอย่างคุณอภิเดชเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประมาณ ห้าทุ่ม นะคะ ตัวเขาเองได้ยินทั้งเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้น กว่าสิบครั้งแต่คน แถวนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าออกมาดูนะคะ ตกใจก็ตกใจแต่ไม่มีใครกล้าออกมาดูเพราะว่ากลัวจะโดนลูกมันมันปลดแบบ ไหนเรามาเอามาฉีดใช่ไหมครับอ๋อเนี่ย มันคือมันมันเล่นเคมีหมดเลยใช่ไหมเนี่ย